จะรออะไรคะไปดูทะเบียนรถกันค่ะ
คือจะพาคุณผู้ชมไปที่เทศกาลถือศิลป์กินเจ

แล้วคนก็จะไปส่องทะเบียนรถที่ร่วมอยู่ในขบวน
ว่ามันออกมาเป็นเลขอะไรได้บ้างดูหน้าจอกันให้ดีนะคะ
เริ่มกันเลยค่ะที่แรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พาไปที่บรรยากาศพิธีรับเจ้าเปิดเทศกาลถือศีลกินเจ
แล้วมีการอัญเชิญกระถางทูบแห่รอบเมืองที่ระยองค่ะ
อำเภอบ้านฉางนี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนะคะ
โดยเจ้าของรถคือนายอภิชาติรัตนชาติชัย
เป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้โตโยต้าสีขาว
ทะเบียนหนึ่งทพพสี่เก้าหกห้ากรุงเทพมหานคร
ผูกโบด้วยผ้าสีเหลืองแบบนี้มาร่วมในพิธีนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากอันเชิญกระถางทูบขึ้นท้ายรถ

ผมรู้สึกว่ารถมันมีน้ำหนักมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลย

มันอืดเพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกนะ
เหมือนกับมีเทพเจ้าทั้งเก้าองค์ลงมาประทับที่ท้ายรถผม

ที่อยู่แถวตลาดบ้านฉาง
แล้วรถคันนี้คุณผมลงทุนมาชี้ให้นักข่าวดูเลยนะ
เคยให้โชคผมมาแล้วหลายงวด
แล้วรอบนี้ผมเชื่อว่าเทพเจ้ามาประทับที่ท้ายรถผมไปแล้วครอบครัวผม
จะมีโชคลาภงั้นผมบอกคุณนักข่าวไปถึงแฟนๆไทยรัฐทีวีด้วยเลยละกัน ชี้ให้ขนาดนี้ทำภาพนิ่งให้ขนาดนี้เอาเงยดูหน้าจอแล้วรีบจดในกระดาษนะจ๊ะ ค่ะ
อ่ามีโชคลาภด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ค่ะ ต่อเลยนะ
ที่วัดถ้ำเสือวิปัสนาที่กระบี่นะคะจุดนี้คือเขาเกิดเหตุการณ์
ต้นไม้ใหญ่แบบนี้โค้นลงมาทับรถกระบะสีเทาคันนี้
เลขทะเบียน จังหวัดกระบี่ ตามที่เห็นน่ะ เออตามที่เห็นน่ะ
สองสามสองหนึ่งนะคือรถเขาได้รับความเสียหายนะ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะเจ้าหน้าที่วิธีการช่วยก็คือต้องเอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ย
พอตัดเพื่อที่จะเคลียร์ต้นไม้นี้ทั้งออกจากรถด้วยแล้วก็ออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ
เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าพาแฟนสาวแล้วก็ญาติญาติมาทำบุญศาสตร์เดือนสิบ
ก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติให้กับบรรพบรุษที่วัดแห่งนี้
พอทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วลมมันพัดแรงค่ะ
เห็นต้นไม้ที่ลานจอดรถจุดนี้ทำท่าว่าจะล้มรีบวิ่งมา
กะว่าจะมาเลื่อนรถไม่ทันค่ะมันโค้นลงมาทับรถแบบนี้
เขาก็เลยคิดว่าโชคมาแน่โชคมากับต้นไม้แน่
ตั้งใจเอาทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ค่ะ
จดทะเบียนรถกันทันแล้วใช่ไหมคะต่อกันเลยนะ
ไปที่วัดบ้านแก่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านไปร่วมกันจัดพิธีเลี้ยงโต๊ะจีนผี
ซึ่งเป็นประเพณีที่เขาจัดประจำทุกปีเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ
เนื่องจากชาวบ้านเชื่อกันว่าบริเวณใต้ถุนสาราการประเรียนเนี่ยนะ
จัดเลี้ยงเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณเหล่านี้
หลังจากจัดพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านที่เขาร่วมพิธีเนี่ยแหละค่ะ
พากันไปส่องดูขันน้ำมนต์เพื่อหาตัวเลขจากหยดน้ำตาเทียน
แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
จะเป็นเลขอะไรบ้างดูกันเองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอออันนี้เขาก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ ไม่รู้แต่ละคนเห็นเป็นอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
อันนี้ฉันพาคุณผู้ชมไปที่วัดสิริพรอำไพพงศ์
นี่เป็นชื่อวัดที่ชาวบ้านเขาเรียกนะจริงๆคือวัดป่าสว่างธรรมค่ะ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกแบบนี้คือแหมอย่างที่เรารู้กันพี่นางนะ
ไปที่วัดนี้ก็อยู่ในพื้นที่บ้านดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักษ์ที่อุดรเนี่ยแหละ
ดูสิคะนักท่องเที่ยวสายบุญนักเสี่ยงโชคเขาไปไหว้สการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่างพ่อปู่ศรีสุโธพญานคราชแม่ย่าศรีปฐุมา
เพราะว่ามันใกล้วันออกรางวัลแล้วไงคะ
โดยเราไปเจอวัยยาวัชกร ก็คือเป็นพี่ชายของพี่นาง
คือนายสุริยนต์อำเคนก็กำลังทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคให้กับคนที่เดินทางมาทำบุญ
แล้วเล่าให้ฟังไงพอชาวบ้านเขารู้ว่าพี่นางถูกรางวัลมาเยอะอะ
กว่างวดก็ชาวบ้านก็ยิ่งแห่มาขอพรกันไม่ขาดสายไงคะ
มาทำบุญที่วัดนี้แล้วบางคนนะถูกรางวัลเป็นหลักแสนหลักล้านอุ้ย
เอาเงินมาถวายวัดมาทำบุญกันเพียบเลย แล้วช่วงนี้พี่นางอะไม่ได้มาที่วัด ค่ะ
เพราะว่าเดินทางเข้ากรุงเทพจะไปบันทึกเสียงไปอัดเสียงเพลงชุดใหม่
ทีนี้เราก็ถามพี่ชายของพี่นางถามวัยยาวัจกรเนี่ย
รู้ไหมพี่นางเขาซื้อเลขอะไร

เขามีเลขแบบครึ่งหนึ่งของร้อยคุณผู้ชม
สักช่องทางหนึ่งเดี๋ยวทีมออนไลน์จะตัดคลิปนี้ลงออนไลน์แน่
ดิฉันจะไปเม้นต์จะไปเม้นต์เดี๋ยวรอให้ออนไลน์ตัดคลิปก่อน
อันนี้คือที่วัดพี่นาของของพี่นางนะคะที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ไปดูกันต่อค่ะที่อุดรเนาะ
คำชโนธไม่ไปเนี่ยถือว่าผิด ไปทุบ

เมื่อวานนี้ค่ะมีคณะผู้มีจิตศรัทธาเดินทางจากชนบุรี
เอาเงินมาทำบุญพระป่ามาถวายวัดสิริสุทธโธ
แล้วก็มาร่วมรำบวงสวงถวายพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมานะคะ
ที่ขณะที่นาคน้อยที่เกาะคำชโนธ
เขาก็ต้องมาทุกสิบห้าวันเหมือนกันนะคะสำหรับนาคน้อยนะคะ
มาร่วมรำบวงสวงด้วยเหมือนกัน
และก็นี่ค่ะเราต้องมาคู่กันเลย
ขันน้ำมนต์และคนที่ดูนาคน้อยรำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมาส่องขันนมล
เขาบอกว่าเห็นหยดน้ำตาเทียนเป็นเลข

ส่วนชาวบ้านบางคนเห็นสามตัวเลย
เขาบอกแบบนี้ก็คุณผู้ชมดูเสร็จเรียบร้อยแล้วครอบหน้าจอก็
ลองดูแล้วกันว่าคุณผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรนะคะ
เมื่อกี้ดูจะดูมือนักน้อยดูไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
ไม่เป็นไรอะไรที่อยู่ในสคริปต์เดี๋ยวพิมพ์บอก
ปิดท้ายที่บางบ่อค่ะบางบ่อสมุทรประการ
ชาวบ้านเขาไปที่ต้นมะพร้าวเพื่อที่จะไปขอโชคขอลาบ
ต้นมะพร้าวนี้เหมือนพญานาคคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกนะ
อยู่ตรงท่าเรือประชารัฐอยู่ตรงข้ามกับวัดสุคันธวาสนะคะ
มีเจ้าของเลยนะเนี่ยเห็นไหมเหมือนพญานาคไหม
เจ้าของต้นมะพร้าวเนี่ยคือคุณลุงสมศักดิ์เรืองดีอายุห้าสิบเก้าปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลุงเนี่ยปลูกต้นมะพร้าวเอาไว้นานแล้ว
มันเป็นพันธุ์น้ำหอมแต่เมื่อสามวันก่อนเนี่ยลุงมาดู
ใบมะพร้าวมันหงิกมันงอดูไปก็คล้ายกับเสียญพญานาค
ชาวบ้านรู้เขาก็เลยมาไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วตรงนี้อยู่ใกล้กับสารพระภูมิเจ้าที่ด้วย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีพญานาคมาสถิตบนต้นมะพร้าว

ชาวบ้านแต่ละคนก็ยิ้มกรุ่มกริ่มกรุ่มกริ่ม
แล้วก็บอกนักข่าวให้นักข่าวเราเจ็บใจเล่นว่า

ค่ะแล้วแต่บุญแต่กรรมอย่างนี้เหรอ?
จดไว้เยอะเลยอะ ดูสิ เลขทะเบียนอุบัติเหตุรถ สิบสามศพใช่ไหมเออห้าสามสอง เลขอะ
มีทะเบียนรถที่พังยับแต่คนที่ขับไม่เป็นอะไร

ใช่ช่วงนี้งวดนี้ค่อนข้างกระจายนะตัวเลขเอาเป็นว่าศูนย์ถึงเก้าละกัน